คุณอาทิตย์เยี่ยอ้น ชื่อนี้อาจคุ้นหูในฐานะนักกีฬายูโดทีมชาติไทย
ที่เคยผ่านเวทีระดับโอลิมปิกเกมมาแล้ว
โดยเจ้าตัวสร้างชื่อเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล
ก่อนจะประกาศหันหลังให้กับวงการยูโด
โดยการเลือกเส้นทางสายใหม่ให้กับตัวเอง
นั่นคือกีฬาคูลาดที่มีพื้นฐานใกล้เคียงกับยูโดมากที่สุด
หลังจากจบโอลิมปิกเนี่ยคืออย่างน้อยคือ เอ่อเรา
ตัวผมกับตัวโค้ชผมก็คือก็
มีปัญหานิดหน่อยกับสมาคมยูโด
มีอะไรที่เราไม่ค่อยลงตัวกัน
เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราออกมาดีกว่า

เราก็ลองไปเสนอตัวไปคัดดูเขาก็โอเค

ซีเกม สองพันสิบ
เก้า ที่ฟิลิปปินส์นับเป็นการประเดิมเวทีซีเกมคนแรกของคุณาทิพย์
ในกีฬาคูราชที่ทำได้ดีเกินคาด
กับการเอาชนะคู่แข่งทั้งสี่ชาติที่ลงแข่งขัน
คว้าเหรียญทองซีเกมรุ่นน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัมได้สำเร็จ
หลังเคยทำได้ในซีเกม สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์กับกีฬายูโด
คุณอาทิตยอมรับว่าต้องต่อสู้กับตัวเองอย่างหนัก

เคยคิดที่จะเลิกเล่นแต่โชคดีตัดสินใจที่จะไปต่อ
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คุ้มค่ากับความสำเร็จที่ได้มา
ตั้งแต่ซีเกมที่
สิงคโปร์เราก็ไม่เคยแตะเหรียญระดับชาติอีกเลยไง
เพราะว่าไปโอลิมปิกเราก็แพ้

เดือนกันยาที่ผ่านมาเราก็ได้อันดับสามชิงแชมป์โลกที่เกาหลีมา

ก็อยากให้ทุกคนพยายามครับผมปรับตัวให้ได้

ถ้าเราพยายามเต็มที่เป้าหมายจะอยู่ไม่ไกลครับผม
และนี่คืออีกหนึ่งฮีโร่นักกีฬาไทย
ที่ยังใช้ความมุ่งมั่นพยายามจนประสบความสำเร็จ
แม้จะต้องพบกับอุปสรรคมากมายขนาดไหนก็ตาม
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน
เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับที่ต้องชื่นชมกัน